ท่านี้เนี่ยเมจิจะขอบริหารก้น

ใช่ใช่ห้อยหมดแล้ว ใช่

ว่าพิธีกรสาวของเราจะสู้ไหวไหมนะ